คือชาวบ้านเศร้าใจมากเลยนะ
เพราะว่าอยู่มีคนร้ายรายหนึ่งคือเมายาบ้าเหมือนกันนะครับ
แล้วก็หลอนยาบุกเข้ามาในวัด
มาเอาน้ำมันมาราดใส่สรีระสังขารของหลวงปู่เปียก
ซึ่งหลวงปู่เปียกเป็นเกจิอาจารย์

แต่ว่าร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยแล้วก็บรรจุอยู่ในโลงแก้ว
ปรากฏว่าคนเมายาคนนี้นะฮะ

เอาน้ำมันราดเข้าไปจุดไฟพยายามจะเผาร่างของหลวงปู่เปียก
คุณคิดดูถ้าเกิดความเสียหายขึ้นนะ
ชาวบ้านเขาเศร้าใจมากเพราะว่าหลวงปู่เปียกสรีระสังขารของท่านเนี่ย
ชาวบ้านท่านนับถือชาวบ้านนับถือจริงๆ เออนะฮะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ ใช่ค่ะ
โชคดีที่สรีระสังขารหรือว่าร่างของหลวงปู่เปียกเนี่ย
มีแค่ควันควันดำ เล็กน้อยเท่านั้นเอง อืม
จีวอนไหม้ไปเล็กน้อยเท่านั้นเอง ค่ะ
เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าคนร้ายเข้ามาใช้มีดทุบโลงแก้ว
บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกที่ไม่เน่าไม่เปื่อยจนโลงแก้วเนี่ยแตกนะครับ
จากนั้นราดน้ำมันจุดไฟเผาสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกที่อยู่ในโลงแก้วทันทีนะครับ
ซึ่งโลงแก้วนี้อยู่ในมนตบข้างโบสถ์วัดนาสร้างที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระลูกวัดเนี่ยมาเจอเหตุการณ์พอดี แล้วก็พยายามเข้าไปห้ามปรามเข้าไปจับกลุ่มคนร้าย คุณดูพระนะ
ต้องไปจับโยมนะฮะแต่ว่าคนร้ายเนี่ยกระโจนใส่จะทำร้าย จะทำร้ายพระจะกระโดดถีบพระนะครับ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยลื่นฮะลื่นผ้าเช็ดเท้า ลื่นแล้วไม่ทันได้ทำร้ายพระแต่ว่าสามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็หลบหนีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดไปได้นะคุณนะ โอ้โห ค่ะ
คนร้ายรายนี้ถูกตามรวบตัวได้ทันนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของวัดนะฮะวัดนาสร้างที่ตำบลท่าแซะแห่งนี้นะครับ
ปรากฏว่าพบว่าคนร้ายเป็นผู้ชายไม่สวมเสื้อมีลายสักเต็มตัว เดินถือมีดพระแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยบุกเข้ามาในมณฑปข้างโบสถ์วัดนาสร้าง ใช้มีดพระทุบโลงแก้วจนแตก จากนั้นราดน้ำมันจุดไฟเผาสรีระสังขารหลวงปู่เปียกเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดชุมพร ที่เก็บสรีระสังขารไว้ตั้งแต่
ณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะคุณ จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย โอ้โหเก็บไว้ตั้งเกือบ หกสิบ ปีนะคุณนะ แต่ปรากฏมาถูกเผาทำลายแบบนี้นะครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มได้
คนร้ายลายนี้ก็คือนายศักดิ์ฮริสมาน้อยอายุ ยี่สิบหก ปี
ตอนที่จับกลุ่มได้นะมีอาการติดยาบ้าอย่างหนักจนหลอนแล้วครับ
เมื่อนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง
จากการสอบสวน จากการสอบสวนคนร้ายเนี่ยสารภาพว่ายังไงรู้ไหมคุณ
ค่ะ ว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เสพยาบ้าไปสองเม็ด แล้วก็หลับไปตอนหลับเนี่ย
ฝันว่ามีหลวงพ่อแพงคุณผู้ชมจำชื่อให้ดี ค่ะ
เขาฝันแบบนี้อ้างว่ามีหลวงพ่อแพงซึ่งหลวงพ่อแพงเนี่ย
ท่านก็มรณภาพแล้วก็สละสังขารไปนานมากแล้วเหมือนกัน ค่ะ
แต่คนร้ายอ้างว่าหลวงพ่อแพงเนี่ยมาเข้าฝัน มาเข้าฝันให้เขา
ไปเผาสังขารของหลวงปู่เปียกวัดนาสร้าง อ๋อนี่เลยเป็นเหตุผลอย่าง
เหรอที่ไปจุดไฟราดน้ำมันใช่ฮะคือในฝันนะเขาก็หลอนแบบนี้
เขาอ้างไว้แบบนี้นะครับแล้วพอเขาตื่นมาตอนเช้า
เขาเลยตัดสินใจฮะหยิบมีดพระขี่รถจักรยานยนต์
ซื้อน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรจากร้านค้าในหมู่บ้าน
ใส่แกลลอนมาขับมุ่งหน้าไปที่วัดนาสร้างลงมือเลยครับ
ลงมือไปราดน้ำมันจุดไฟเผาสรีระสังขารของหลวงปู่เปียก
ตามที่เขาฝันและขณะวิ่งออกมาเจอพระสงฆ์รูปหนึ่ง
กำลังเข้ามาขวางเขาพอดีเขาก็เลยกระโดดถีบ
แล้วก็ชกพระไปครั้งหนึ่งคุณ โอ้โห
ก่อนที่เขาจะหลบหนีขี่รถจักรยานยนต์ออกมาได้นะฮะ
แล้วก็ไปหลบอยู่ที่บ้านของพี่สาวในพื้นที่ตำบลทรัพย์อนันต์นะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าจากการตรวจสอบก็พบนะครับ
ว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ
แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมดแอมเฟตามีน
โดยผิดกฎหมายส่งตัวดำเนินคดีต่อไป
แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องความเสียหาย
ที่เกิดกับสรีระสังขารของเกจิอาจารย์
เมื่อวานนี้ทางผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชุมพรนะฮะ
เดินทางเข้าไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดนาสร้าง
เพื่อขอตรวจสอบรายละเอียดและความเสียหายนะครับ
โดยห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกแล้วก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะ

เขากลัวว่าจะมีการถ่ายภาพทางโทรศัพท์มือถือ
และเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมแล้วก็แชร์ออกไปในโลกออนไลน์
แต่ทีนี้ชาวบ้านจำนวนมากพอทราบข่าว
ทยอยเดินทางกันมาดูอย่างต่อเนื่องเลยนะ

สาบแช่งคนร้ายเลยนะฮะเพราะว่า

นับถือแล้วก็มากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงปู่เปียกเกจิอาจารย์นะครับ
ด้านของพระลูกวัดก็บอกว่าอาตมาบวชอยู่ที่วัดมานานกว่าสิบปี
ตอนเกิดเหตุอาตมากวาดเก็บสิ่งของอยู่ในวัด
อยู่ใกล้กับโบสถ์นี่แหละฮะอยู่ใกล้กับมนตบเก็บสรีระสังขารของหลวงปู่พอดี
เห็นคนร้ายมันเข้ามาตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายนะคุณนะนะฮะ
ไม่ใส่เสื้อถือมีดพระและแกลลอนมานี่แหละ
แต่คิดว่าเป็นชาวสวน
ถืออุปกรณ์ทำสวนมากราบไหว้หลวงปู่เปียก
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร ไม่ได้เอกใจไม่ได้สนใจอะไรมาก
ก็เลยวิ่งเข้าไปดูเจอคนร้ายแล้วก็โดนถีบแบบนี้เห็นไหม
ถีบโดนชกแบบนี้นะครับทีนี้ก็เรียกพระลูกวัดมาช่วยกันดับไฟ
เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงดับไฟได้นะฮะปรากฏว่าไฟไหม้เพียงแค่จีวอน
ห่อสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกเท่านั้นนะฮะ
ขณะที่ตามสรีระสังขารมีเพียงคราบดำจากเขม่าวควันไฟ

ทีนี้เขาก็จะมีวิธีการในการที่จะดูแลความปลอดภัยกันต่อ
ใช่ค่ะถามว่าทำไมหลวงปู่เปียกถึงเป็นที่เคารพเลื่อมสายศรัทธา
ท่านเป็นพระสายบุญนะคะสายพุทธคุณเป็นนักปฏิบัติเป็นช่างศีล
พวกใบเสมาพระพุทธรูปในวัดเนี่ยหลวงปู่เปียกท่านก็เป็นคนที่ริเริ่ม
เป็นผู้สร้างเป็นผู้หล่อด้วยตนเองเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ที่สะสมพระเครื่องแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านด้วยนะครับ